สังกัดบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่ง
เพราะว่าเราจะรู้นะแต่ละสังกัดจะใส่เสื้อไม่เหมือนกัน

ทีนี้มาก่อเหตุกระชากสร้อยหญิงสาว
คือก่อนกระชากสร้อยนะทำทีทำท่ามาถามทาง
ว่าผมจะไปส่งอาหารให้กับลูกค้าตรงนี้

ทีนี้ผู้หญิงเขาก็ไว้เนื้อเชื่อใจ
เห็นว่าเป็นพนักงานส่งอาหารใช่ไหม
ก็เลยคุยด้วยปรากฏว่านี่คุณลอกคราบเลย
จากพนักงานส่งอาหารกลายเป็นโจรเลย

กระชากสร้อยผู้หญิงวิ่งหนีไปนะครับ
ก็เฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นเขาโพสต์
ก่อเหตุกระชากสร้อยทองของผู้หญิงหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันแสกเลย

แต่ก็ไม่สามารถจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้นะฮะ
ก็มีการระบุข้อความไว้บอกว่าแฮชแท็กเตือนภัยวิ่งราวทรัพย์
นี้ใส่ของมีค่าก็ต้องระวังด้วยนะครับ
เตือนภัยสำหรับคนที่ใส่ทองเส้นโต
มันมาทุกรูปแบบแล้วครับมิจฉาชีพเหล่านี้
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ทราบว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้แล้วนะคุณนะ
เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
คนร้ายก็คือนายศิวาวุฒิกระบวนสืบ
ตำรวจจับกลุ่มได้พร้อมกับยึดของกลาง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนซึ่งเป็นคันที่ใช้ในวันก่อเหตุ
แล้วก็กระเป๋าใส่ของสำหรับส่งให้ลูกค้าสีเขียว
แล้วก็ชุดที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ
พันตำรวจเอกปีชาเก่งสาริกิจภูมิกับการสภ.เมืองขอนแก่นเปิดเผยนะครับว่า
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายสวมใส่ชุดพนักงานส่งอาหาร
ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์เอาสร้อยคอทองคำของผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นผู้หญิงไปจากหน้าบ้านพักในพื้นที่บ้านโนนทัน
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นตำรวจก็รุดลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วครับ
ก็ทราบว่าเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า มิถุนายนเนี่ย
นายศิวาวุฒิผู้ต้องหาได้ไปรอรับออเดอร์อาหาร

ขณะที่ผู้เสียหายเดินผ่านนายศิวาวุฒิแปลงร่างคุณ
แปลงร่างเพราะว่าไปสังเกตเห็นสร้อยคอทองคำของผู้เสียหายอยู่
ก็เลยแปลงร่างจากพนักงานรออาหารอยู่ใช่ไหม
เป็นโจรเลย นะฮะขับรถจักรยานยนต์ตามผู้เสียหายไปจนถึงบ้าน ค่ะ
เมื่อผู้เสียหายกำลังจะเข้าไปบ้านพัก
นายศิวาวุฒิได้ขี่รถจักรยานยนต์วนเข้าไปดูหน้าบ้านของผู้เสียหาย
จากนั้นวนรถออกมาแล้วก็ซื้อน้ำอัดลมจำนวนสองกระป๋อง
แล้วก็เดินเข้าไปที่หน้าบ้านผู้เสียหาย
แล้วก็แกล้งสอบถามว่าผู้เสียหายได้สั่งน้ำอัดลมหรือเปล่า

เท่านั้นแหละครับนายศิวาวุฒิอาศัยจังหวะที่ผู้เสียหายหันหลังนะฮะ
จึงเข้ากระชากสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท

เพราะว่าอีกเส้นอีกครึ่งมันขาดอยู่ใช่ไหม
ติดตัวอยู่ที่ผู้เสียหาย
จากนั้นนะฮะนายศิวาวุฒิก็วิ่งหลบหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้นะครับ
แล้วก็เห็นชาวบ้านไหมชาวบ้านพยายามจะช่วยแต่วิ่งตามมันไม่ทันนะฮะ
ต่อมานะฮะนายศิวาวุฒินำทองคำไปขายในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบ บาทนะฮะ
ขาดครึ่งเส้นยังมีคนรับซื้ออีกเหรอ?
สิเจ้าของร้านเขาต้องสังเกตไหมว่าสร้อยมันขาด
เจ้าของร้านเขาก็ผิดสังเกตเหมือนกันนะ

เจ้าของร้านรับไว้ก่อนแล้วก็รีบแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาตรวจสอบนะฮะและท้ายที่สุดตำรวจก็หาต้นต่ออะไรกัน
จนสามารถจับกลุ่มตัวคนขายเออไม่ใช่
จับกลุ่มตัวคนร้ายได้ที่ร้านขายเสื้อผ้าภายในตลาดโต้รุ่งขอนแก่นนะครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหานักแล้วฮะวิ่งราวทรัพย์
แล้วก็คุมตัวส่งฟ้องศาลฝากขังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนที่เขาเป็นพนักงานแล้วมาก่อเหตุอะไรแบบนี้
มันน่าจะเป็นเรื่องบุคคลนะเรื่องส่วนตัว
ไม่เกี่ยวกับต้นสังกัดหรอก นะครับ